ทีนี้ทีมข่าวของเรานะคะก็มีการไปสำรวจ
ปรากฏว่าประชาชนปีนี้นิยมที่จะซื้อหลอดไฟมาถวาย
เพราะว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ
รวมถึงเราก็ไปดูเรื่องการถวายสังขทานด้วย
ปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็นิยมที่จะซื้อชุดสังขทานจัดเอง
เพราะว่าหนึ่งคือได้ของตามที่ต้องการ
แล้วก็ได้ของที่มีคุณภาพรวมถึงประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าด้วยนะคะ
ทีนี้ก็เลยทำให้ยอดขายร้านสังขพันธ์ตกต่ำกว่าปีที่ผ่านมานะคุณ

การจับจ่ายเครื่องสังขพันธ์ช่วงวันเข้าพรรษาค่ะ
ไปกันที่ตลาดใหม่กิมเฮงที่ถนนโพกลาง
เขตเทศบาลนครนครราชศรีมานะคะ
แหล่งตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดเลย
จำหน่ายเครื่องสังขพันธ์ของจังหวัด
แต่บรรยากาศดูสิคะค่อนข้างเงียบเหงา
ไม่ค่อยคึกคักเหมือนปีที่ผ่านมา
คือประชาชนก็ไปเลือกซื้อกันแบบบางตานะคะ
แล้วก็แผงร้านค้าที่จำหน่ายเครื่องสังขพันธ์ในตลาด
แม่ค้าพ่อค้าก็บ่นค่ะบอกว่าปีนี้เงียบเหงา

โดยเฉพาะเรื่องของสังขทานแบบถังสีเหลืองสำเร็จรูปเนี่ย

เพราะว่าคนจะไปเลือกซื้อของเท่าที่จำเป็น
แล้วก็ไปรวมจัดถังสังขทานเองนะคะ

มาจนใกล้วันขนาดนี้แล้วคนยังเดินหลอมแหลมอยู่เลย ตลาดก็ไม่ใช่น้อย
ว่าเงียบนะครับ เป็นตลาดใหญ่ มันจะต้องแบบ หรือว่ามันจะต้องใกล้วันกว่านี้ แต่ถ้าถ้าว่าคนจะหนาสาวนี่คือเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์คนจะหยุดเสาร์

ของของสังฆฐานเนี่ยมันก็เท่ากับปีที่แล้วไหมครับ

แต่ว่ายอดก็ซบเซาลงเงียบเหงาลงด้วยนะคะ
นอกจากนี้ประชาชนก็ยังนิยมซื้อหลอดไฟ

ถวายแทนเพราะว่ามองว่ามีประโยชน์มากกว่าเทียน
ที่ใช้เฉพาะทำในพิธีกรรมเท่านั้น
แต่หลอดไฟใช้ประโยชน์ได้หลากหลายกว่าด้วยนะคะ
หลอดไฟก็จะดีกว่าเพราะว่าเวลาเดี๋ยวนี้เขาใช้ไฟกันเนอ
เขาใช้ไฟฟ้ากันเวลาไฟเสียไฟอะไรอย่างเงี้ยก็
ได้เอาตรงนี้ไปไปให้แสงสว่างแก่วัดแก่พระแก่ บุคคลอื่น อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเป็นเทียน เอ่อรู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่
เพราะว่าจะจุดแค่เวลาทำพิธีนั่นนู่นนี่แค่นั้นเองแต่
ถ้าเป็นหลอดไฟหลอดหลอดนีออนของเราเนี่ย
คือใช้ได้ใช้ได้มากกว่าเทียน
ขึ้นเหนือไปที่เจียงใหม่กันบ้างนะครับ
ร้านค้าสังขพันธ์ในตัวเมืองเจียงใหม่เขาบอกว่า
แม้ว่าช่วงนี้นะฝนตกตึงวันเลย
ฝนตกทั้งวันเลย ตกทั้งวันเลยนะครับ

โดยเจ้าของร้านท่านหนึ่งนะฮะคือคุณทงชัยสุวรรณ
บอกว่าร้านสิริมงคลสังขพันธ์ของเขาอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่
ยอดขายส่งเท่ากับปีที่ผ่านมา
ประกอบกับทางร้านยังคงขายราคาเดิมเท่ากับปีที่แล้ว

ปีนี้ลูกค้าก็นิยมมาซื้อหลอดไฟฟ้าเหมือนกัน

เพราะว่าหลอดไฟทางวัดสามารถนำไปใช้
หรือนำไปเปลี่ยนหลอดไฟของเก่าในวัดได้เลย

เพื่อลูกค้าได้เลือกซื้อกันอย่างสะดวกนะครับ
ขณะที่ร้านจำหน่ายเครื่องสังขพันธ์
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายร้าน
ยืนยันว่าขายราคาเดิมเท่ากับปีที่ผ่านมานะคะ
โดยเฉพาะชุดสังขทานมีราคาตั้งแต่ สามร้อย บาท
จนถึง สองพันเก้าร้อย บาท
ส่วนผ้าอาบน้ำฝนพระสงฆ์ก็ผืนละหนึ่งร้อยบาท
นะคะ นางมยุรีป้อมแก้วเจ้าของร้านปฏิมาประทีป

ก็ยอมรับบอกว่าภาพรวมยอดขายปีนี้
ลดลงเล็กน้อยประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบ
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะใช้จ่ายอย่างประหยัด
จากที่เคยซื้อในราคาสูงก็ลดลง
เลือกซื้อในราคาที่เหมาะสมนะคะ
ก็เป็นทางเลือกนะคะสำหรับการทำบุญทำกุศล
ราคานั้นไม่สำคัญอยู่ที่จิตใจ
อยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่เจตนาของคนที่จะทำบุญนะคะ